สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุป
สบายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าวันนี้เองจะเป็นวันที่อากาศเย็น
สบายที่สุดในรอบสัปดาห์นี้หลังจากนี้อุณหภูมิ
จะสูงขึ้นเล็กน้อยแต่เรายังมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวนะครับ
จะเป็นเมื่อไหร่แล้วก็หลังจากนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไร
นี่คือแผนที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็กราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นกราฟิกแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สังเกตว่าในเมืองไทยของเราเองกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับจะมีอยู่บ้าง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้สักส่วนใหญ่
จึงทำให้แดดในช่วงกลางวันนี้ค่อนข้างแรงในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนนี้คือกลุ่มฝนที่อยู่แถวบริเวณประเทศเวียดนามนะครับนอกชายฝั่ง
ซึ่งกลุ่มฝนกลุ่มนี้มีแนวโน้มสูงที่จะมีผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
โดยถ้าหากเราดูการคำนวณต่อไปครับเป็นการคำนวณเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่าหลังจากนี้เองจะมีกลุ่มก้อนเมฆนะครับค่อยทยอยเข้ามาปกกลุ่มในเมืองใดของเรา
ซึ่งก็จะทำให้ความแรงของแดดในช่วงกลางวันนั้นค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แต่บางจุดบางพื้นที่แดดก็ยังคงแรงอยู่ที่พัดมาแบบนี้
เพราะว่ามีหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่ามรสุมฤดูหนาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นลูกศรทิศทางกระแสลมนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเหลืองกลายเป็นสีส้มแล้วก็มีการเคลื่อนที่เข้ามาในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานมากยิ่งขึ้นนะครับ
พัดเข้ามาแบบนี้เองนอกจากจะหอบเอากลุ่มเมฆมาแล้ว
ยังสามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณแถวเวียดนามนั้นเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราได้นะครับ
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวนะครับ
แต่อาจจะไม่หนักแล้วก็ไม่รุนแรงเหมือนในที่ตกในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แน่นอนครับนอกจากฝนที่คาดการณ์ว่าจะมีโอกาสตกในวันพรุ่งนี้
ตอนนี้ดูจะแผ่วไปเล็กน้อยนะครับถอยร่นไปอยู่บริเวณทางตอนบน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสังเกตดูสีน้ำเงินดีนะครับ
จะค่อยแผลลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะช่วงวันอาทิตย์กับวันจันทร์ครับจะถือว่าเป็นวันที่แผลลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
แต่น่าเสียดายนะครับไม่ได้แผลลงมาในเมืองไทยของเราโดยตรง
จึงไม่สามารถที่จะทำให้เกิดอากาศหนาวจัดได้
ดังนั้นความเย็นที่แผลลงมาประกอบกับความเย็นที่สะสมอยู่ในขณะนี้
ทำให้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเมืองไทยของเรายังคงได้เจออากาศเย็นๆเหมือนกับวันนี้
แล้วก็ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
หลังจากนี้อย่างที่บอกแล้วครับว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้
สุขภาพร่างกายนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวยังไงดูแลรักษาด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ